ความแซ่บนะรวบตึงมาแล้วห้าอันดับเลยของมาลัยไทยรัฐของเรา
เริ่มกันที่แซ่บแรกค่ะธัญญาอาสยามเป็นไง

แม้น้องจะไม่ใช่ดังแบบมืออาชีพเพราะน้องเป็นนักร้องใช่ไหม
แต่ความสดใหม่และพัฒนาการความสวยของน้องนี่นะโอ้โหเบ้าหน้าใหม่ฟ้าประธานอยู่เหมือนกัน
มาต่อกันที่อันดับสองค่ะไม่ใช่คนอื่นไกลค่ะ
ใบเตยสุธีวันค่ะนักลูกทุ่งสาวสุดฮอตยอดฮิตจริงคุณผู้ชม
ใบเตยคืนบลังทั้งทีคุณผู้ชมสมศักดิ์ศรีฉายาลูกทุ่งสั้นเสมอหูค่ะ
ภาพที่เห็นอยู่เนี่ยราชเตอร์จากช่างภาพชื่อดังของเมืองไทยคุณผู้ชม
พี่จอร์จธาดา ความสับความเย้ายวนความร้อนแรงแบบฉบับใบเตย คือครบเครื่องที่สุดค่ะ
และตามมาติดที่อันดับสามค่ะตกเป็นของนางเอกวิกหมอชิดน้องเปรี้ยว
เปรี้ยวทัศนียาค่ะปีที่ผ่านมาเจ้าตัวทุ่มทุนอย่างหนักคุณผู้ชม
น้ำหนักลดไปถึง สิบสอง กิโลกรัมค่ะจนกลายเป็นนางเอกหุ่นซีดแซ่บซ่า
คุณผู้ชมค่ะหนุ่มเนี่ยมองแล้วต้องเหลียวหลังเลยค่ะ
แบบนี้นะคะเรียกว่าเปรี้ยวจริงค่ะ
เปรี้ยวจี๊ดซีดซาดไปเลยจ้า จ้า
คุณผู้ชมคะจากอันดับสามไปต่อกันที่อันดับสี่ดีกว่า
กับสาวบัวนารินทิพย์โอ้โห

ก็ยอมใจอ่อนถ่ายภาพสุดวิวกับมาลัยไทยรัฐของเราค่ะคุณผู้ชม
และการถ่ายมาลัยไทยรัฐครั้งนี้เนี่ยนะ
เจ้าตัวยอมรับเลยนะคะว่าเป็นครั้งแรก
ที่มีโอกาสถ่ายอะไรที่มันแบบเซ็กซี่ขนาดนี้
แม้จะเป็นงานใหม่ที่ท้าทายแต่ภาพที่ได้โอ้โห
เผ็ดร้อนอยู่ไม่เบาเลยนะคะ
ปิดท้ายกันที่อันดับห้าแจมชะรัฐา
แม้ปีที่ผ่านมาจะมีอุปสรรคเรื่องรักติดขัด
แต่ความแซ่บของแฟชั่นมาลัยไทยรัฐของสาวแจน
โอ้โหบอกเลยว่าร้อนแรงเกินต้านจริง
รูปร่างทุกสัดส่วนลงตัวมาก
หน้าหมวยและผิวขาวออร่า
หนุ่มคนไหนเห็นแล้วก็อ้าปากค้าง
กับความจึ้งและความเซ็กซี่ค่ะ
โอ้โหพลอยจ๋าเห็นห้าสาวสุดแซ่บมาลัยไทยรัฐแบบนี้